กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยค่ะ
อันนี้ใครที่ใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อกับแก๊สนะคะ
ถังแก๊สเป็นสิ่งที่จะต้องตรวจสอบให้มีอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนที่จะใช้เลย
เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เป็นแม่ค้าหมูเธอก็ต่ออุปกรณ์ในการที่จะเชื่อมกับถังแก๊ส
เพื่อที่จะไปเอาไฟมาลนขาหมู
เผาขาหมู จะมาเผาขาหมูให้เอามาขายเนี่ย
ปรากฏว่าถังมันมีแก๊สพุ่งออกมาแล้วมีประกายไฟด้วย
โอ้โหตกใจสิคะทีแรกเนี่ยลากถังเลยนะออกมาจากตัวบ้าน
แต่นึกได้เฮ้ยข้างหลังเนี่ยมันมีอ่างน้ำแบบนี้อยู่
อุ้มถังไปแช่ รอดมาได้ค่ะ
แต่เห็นไหมเห็นไหมคะโหนี่ควันมันยังออกมาเลย
น่ากลัวจริงนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีสติ
มันอาจจะบานปลายเป็นอุบัติเหตุรุนแรงเลยค่ะ
เนี่ยค่ะหน่วยกู้ชีพเทศบาลบ้านยางที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีถังแก๊สรั่วนะคะก็เลยไปช่วยค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นแผงขายหมูสดริมถนนสายบุรีรำสตึกค่ะ
ถังแก๊สโดนแช่อ่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีผ้าเปียกคลุมเอาไว้แต่ว่าเสียงแก๊สรั่วเนี่ยยังดังตลอด
ก็ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีกว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้
ใจหายใจคว่ำนะเจอแบบนี้นะนะคะ
คุณสุภาพรค่ะเจ้าของแผงหมูบอก
เขาเห็นถังแก๊สของน้องเนี่ยวางเอาไว้ก็เลยเอาไปเติมสามร้อยบาท
พอมาถึงก็ต่ออุปกรณ์จะลนขาหมูเลยค่ะ
ทำไปสักพักนึงได้ยินเสียงเหมือนลมรั่ว

ก็ไม่ได้ยินเสียงว่ามันมีลมอะไร
แล้วก็ไม่ได้กลิ่นแก๊สด้วยนะคะอยู่ที่โล่ง

ปรากฏว่าเปลวไฟเนี่ยที่ลนขาหมูเนี่ย
มันลอยไปติดกับแก๊ส
มันก็มีไฟลุกพึบขึ้นมาที่ก้นถัง
ตกใจเลยค่ะลากถังแก๊สออกมา
แต่เปลวไฟมันยังพุ่งขึ้นมาค่ะ
นึกออกว่าลากไปหลังบ้านแล้วกันมีอ่างนี้อยู่
ก็เลยเอาไปแช่เวียงขึ้นอ่างเลยค่ะ

แล้วเอาผ้าไปชุบอีกทีนึงแล้วก็แจ้งกู้ภัย
สำเร็จค่ะโอ้โหวุดหวิดวุดหวิดจริงนะคะ
น้องสาวนะคะของคุณสุภาพรเนี่ย
บอกว่าถังใบนี้ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วมันเก่า
แต่ว่าพี่ไม่รู้ก็เลยเอาไปเติม
นี่โชคดีจริงนะคะที่ไม่ได้รุนแรงมากไปกว่านี้
ค่ะ พอไปเติมมาสามร้อยเสร็จก็ เอามาลน

ใช่ ลนหมูลนขาหมูได้ขาหนึ่ง
หันมาไฟลุกที่ตูดอะตูดตูดถังแก๊สอะที่ก้น
ที่ก้นถังแก๊สอะค่ะเราก็ปิดเลย
ก็ลากออกไปข้างนอกแล้วก็เอาน้ำสาด

โหตกใจมากทำอะไรไม่ถูกไม่ถูกเลย
สั่นไปหมดเนี่ยแค่นี้ก็จะร้องไห้แล้ว
ขนาดมีพวกพี่มาช่วยแล้วยังยังทำใจไม่ได้เลย

คือสติดีพอเกิดเหตุแล้วถังแก๊สหนักจะตาย
พี่แบบลากมาแล้วพี่เอาแช่น้ำทัน

นะคะ แล้วเราเห็นที่ก้นถังไหมคุณ
คือรั่วแหละ รั่วฮะ เห็นไหมคะ มันยังปุดปุดปุดปุดขึ้นมาเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

หนึ่งก็คือเลขที่วันหมดอายุน้ำหนักบรรจุ
สองก็คือเดือนแล้วก็ปีของการทดสอบถังก๊าซครั้งสุดท้าย

อันนี้เพื่อความปลอดภัยรวมถึงสีของตัวถังด้วยลอกไม้ขึ้นสนิมหรือเปล่า
แล้วก็ตัวถังบุบหรือเปล่าอันนี้สำคัญจริงค่ะ
เพื่อความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ใช่อุปกรณ์เหล่านี้ต้องตรวจสอบนะเหมือนรถคันนี้นะฮะ